จากมติของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะออกมาย้ำแล้วนะคะ
ว่าวันนี้ทุกวัดงดจัดกิจกรรมเวียนเทียนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
ใครที่ทราบข่าวนี้ลองเข้าไปดูเว็บไซต์ของทางวัดนิดนึงนะคะ
เผื่อบางวัดจะมีการเวียนเทียนออนไลน์นอกจากการเวียนเทียนออนไลน์แล้วนะคะ
ที่วัดบวรค่ะ จัดการสวดมนต์ฟังเทศผ่านการไลฟ์สด หนึ่งทุ่มตรงนะคะ
สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
เสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
นำคณะสงฆ์สวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
ซึ่งทางวัดราชบอพิษจะจัดกิจกรรมวันวิสาขบูชาเป็นการภายใน
งดกิจกรรมเวียนเทียนนะคะหลีกเลี่ยงการรวมตัวกันของประชาชน
แต่เชิญชวนค่ะให้ชาวพุทธมาดูไลฟ์สดทางเพจของวัดอยู่ที่บ้านได้
เรื่องของการสวดมนต์ไปพร้อมกันและฟังเทศด้วย ด้านวัดอรุณราชวรารามขออภัยนะคะ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารก็งดจัดกิจกรรมวันวิสาขบูชาปีนี้เช่นเดียวกันค่ะ
แนะนำชาวพุทธทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนได้แม้ว่าจะอยู่ที่บ้านนะคะ
ไม่ว่าการจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระสมาธานศีลรักษาศีล
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาตามหลักธรรมในวันสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะ